ก็เรากำลังรอฟังการแถลงข่าวของทางผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วม
ในการช่วยเหลือผู้สูญหายทั้งสิบสามคนออกมาจากถ้ำด้วยนะ

แต่ทีนี้ภาพในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ย
ท่านก็คงเห็นกันพอสมควรแล้วว่ามันมีจุดที่ยากลำบากอะไรยังไง
มีการเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับจากเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิร่วมกระตันยู
ที่ไปช่วยสนับสนุนภารกิจในครั้งนี้ด้วย
ทางร่วมกระตันยูเนี่ยเขาเป็นหน่วยสกัดหินขยายเส้นทาง

นี่คุณบินบรรลือฤทธิ์ก็ไปด้วยนะครับ
ทางทีมของร่วมกระตันยูเปิดเผยให้เห็นตั้งแต่นู่นแล้วครับ
การเดินทางจากโถงหนึ่งเข้าไปโถงสอง
แค่นี้ปากทางนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
ไม่มีน้ำท่วมแต่ต้องเดินทางขึ้นโขดหินเป็นทางชันสลับซับซ้อน

เพราะเขาเป็นหน่วยสกัดหินขยายเส้นทาง
ต้องขนอุปกรณ์ขุดเจาะขึ้นไป
ทางเดินบางจุดนี่ก็เปียกลื่น

เสี่ยงลื่นล้มอยู่ตลอดนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องปีนป่ายขึ้นลงด้วยความระมัดระวัง
มีจุดเป็นช่วงที่ต้องเดินลุยน้ำนะฮะ
คุณบินบรรลือฤทธิ์ที่เป็นดาราจิตอาสาเป็นเจ้าหน้าที่ของร่วมกระตันอยู่นะครับ
ก็ได้นำทีมลงลุยฝ่าน้ำเข้าไป
ก็ต้องเกาะแนวเชื่องที่เขาวางเบสไลน์เอาไว้นะครับ
ตามที่หน่วยซิลวางไว้ก่อนหน้านี้
ต้องทิ้งระยะคนละประมาณเมตรครึ่งนะครับ

ระหว่างทางทุกคนก็ต้องคอยดูแลกัน
บางช่วงระดับไม่สูงก็เดินได้สะดวกก็ทำเวลาได้
เส้นทางมันก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับ
สลับซับซ้อนยากง่ายสลับกันไป
จุดไหนที่ไปเจอจุดน้ำไหลแรง
ทีมกู้ภัยของร่วมกระตันยูก็ต้องเดินฝ่าน้ำ

บางช่วงเนี่ยถึงขั้นขาแตะไม่ถึงพื้นก็มี

แล้วน้ำนี่ก็เย็นจัดด้วยฮะ ค่ะ ตรงนี้เป็น

ล้อล้อล้อล้อ

แล้วก็ได้ยินเสียงบอกว่าน้ำเย็น
ใช่ฮะแล้วที่มันแคบดูเนี่ย

คือจุดที่กระแสน้ำไหลแรงเป็นช่องแคบมีหินขวางเนี่ย
หน่วยงานนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยของร่วมกระตันอยู่
เขามีหน้าที่ต้องการต้องขยายช่องทาง

สูบน้ำในถ้ำที่เดินอยู่จะได้ดูดน้ำไปได้นะครับ
ก็จะเห็นท่อยางขนาดใหญ่วางอยู่ตามแนวตลอดทาง

ตอนที่ทีมร่วมกระตันยูเดินทางไปถึงบริเวณทางออกโถงสองนะครับ
ก็ไปเจอช่องแคบที่ผ่านได้ทีละคน

ละคนเท่านั้นถังออกซิเจนยังไม่ได้ต้องค่อยหย่อนไป

แล้วเวลาขนหินหินแต่ละก้อนนะคุณภาคภูมิ
ต้องช่วยกันแบบใช้แรงขนาดไหนเนอะ ใช่

ส่งให้คนอื่นเลยเพราะว่าเขาตัวใหญ่ไง

ใช่ก็ต้องค่อยมุดออกไป
ทีมกู้ภัยไปเจอจุดไหนเป็นปัญหา

เอามาสกัดหินเปิดโพรงให้กว้างขึ้น
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ทีมที่เป็นชุดปฏิบัติการที่เขาค้นหาหรือว่าทำอย่างอื่น
จะได้สะดวกในการเข้าออก
ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังสนับสนุนเร่งลำเลียงเสบียงอาหารและก็น้ำดื่มไปด้านในนะครับ
โถงสองรวมทั้งการเตรียมลำเลียงขวดอากาศจำนวนมากอะไรพวกนี้นะครับ
เขาก็ต้องทำงานแบบนี้ต่อเนื่องกันตลอดทั้งวันทั้งคืน
ในคลิปจะเห็นว่าตลอดการเดินทางกว่าจะเดินนี่จากโถงหนึ่งไปโถงสองนะ
ปากถ้ำเนี่ยคือโถงหนึ่งมาโถงสองอุปสรรคเยอะแยะการเดินเนี่ยยากลำบากมาก

หนึ่งในทีมกู้ภัยของร่วมกระตันยูบอกว่านี่แค่เดินทางไปโถงสองก็แทบแย่แล้วเหนื่อยแล้ว
ต้องไปให้ถึงโถงสามอีกนะ ถึงจะถึงสามแยกโถงสามเนี่ยถึงจะเป็นฐานปฏิบัติการของหน่วยซิล
จะเอาอะไรไปส่งหน่วยซิลเนี่ยจากปากถ้ำคือโถง๑แล้วไปโถง๒แล้วถึงจะไปถึงโถง๓
ก็ต้องผ่านแบบนี้ทุกครั้งทุกวันที่จะเอาอะไรไปให้หน่วยซิล

ใช่จะเอาเสบียงเอาขวดอากาศจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องไปทางนี้
แล้วเดี๋ยวหน่วยซิลเขารับจากโถงสามผ่านสามแยกลุยน้ำดำน้ำไป

นี่ฮะ หลังการเดินทางเข้าไปสกัดหินในถ้ำคุณบินบรรลือฤทธิ์บอกว่า มูลนิธิร่วมกตัญญูก็จัดทีมเข้ามาช่วยทุกอย่างครับ
เจาะทุบเอาหินออกเปิดทางส่วนที่แห้งแล้วก็ไปทำให้โพรงกว้างขึ้น
ในคลิปทีมร่วมกตัญญูเข้าไปถึงโถงสองนะครับโถงสอง อุณหภูมิประมาณยี่สิบองศาเซลเซียสน้ำไม่สูงมากเดินได้นะฮะโถงสามอากาศก็กำลังดีเดินได้เหมือนกัน
แต่พอเลยโถงสามไปสามแยกเนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยนะออกซิเจนเริ่มน้อยแล้ว หายใจเริ่มอึดอัด ทางเดินก็แคบลง บางจุดก็ต้องดำน้ำ อืม
ซึ่งคุณบินบรรลือฤทธิ์ให้ความเห็นว่าการดำน้ำออกมาของสิบสามชีวิตทีมหมูป่า ยากมาก
ของเขาแค่นี้เขายังแบบโอ้โหค่ะ
น้ำก็ขุ่นเย็นด้วยบางจุดไหลแรงเป็นน้ำตกเลยอะ
คนที่ไม่เคยใช้อุปกรณ์ดำน้ำมาก่อนไม่เคยดำน้ำมาก่อนเนี่ย
ยากมากคือถ้าไม่ใช่ระดับซิลนะคุณบินบอกว่า

อย่างน้อยคุณต้องเอาถังออกซิเจนสามสี่ถังต่อคนคุณจะลากกันมายังไง
หนักนะคะต่อให้อยู่ในน้ำแล้วมันรู้สึกเบาขึ้นแต่บางจุดมันไม่ได้อยู่ในน้ำทั้งตัวมัน
ใช่เพราะว่าเบสไลน์ที่เขาวางนี่มันก็ไม่ได้ว่าจะเจอง่ายไง
บางทีจุดที่เราต้องการออกซิเจนแล้วไม่เจออย่างนี้
เราอยู่ตรงนี้ก็ได้แต่ส่งกำลังใจไปนะคะให้กับทุกคนนะคะ
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครทุกคนแล้วก็ทั้งสิบสามชีวิตด้วย
ภาวนาขอให้เจอโพรงขอให้เจอปล่องที่พยายามหาอยู่นะ
จะได้ออกทางอื่นเจาะลงไปดึงตัวขึ้นมา